คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความน่ารักแสนสนของเจ้าสัตว์กันบ้างดีกว่านะคะ
คือเราเนี่ยรวบรวมเรื่องราวของสัตว์มาให้ดูกันหลายต่อหลายครั้งแล้ว
เพราะว่าสัตว์เองมันก็มีมุมมองของความน่ารัก
ความตลกความขี้เล่นความเทลนด์ความขี้อ้อน

เจ้าสัตว์แสนสนของพวกคุณนั้นจะน่ารักน่าหยิกน่าหยอกขนาดไหน
รวบรวมมาฝากแล้วติดตามกันเลยในช่วงของ
ตลอดข่าวขำ ตลอดข่าวขำๆวันนี้เรามีเรื่องราวของเหล่าสัตว์โลกที่สุดแสนจะน่ารัก
แต่ในความน่ารักก็ยังมีความป่วนกวนฮา
ชวนให้เจ้าของปวดหัวได้ทุกวัน
วันนี้เป็นเรื่องของเจ้าสัตว์ต่างที่ไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่
เรียกว่าอยู่ผิดที่ผิดทาง
บอกได้เลยว่าดีกรีความแสบของแต่ละตัวนั้น
ไม่มีใครยอมใครอย่ารอช้าไปชมพร้อมกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่ความแสบของเจ้าหมาตัวนี้กันก่อนเลยครับ
ความกวนโอ้ยชวนปวดหัวของน้องตัวนี้เนี่ยเล่นเอา
จ้าของรถถึงกับต้องกุมขมับยอมแพ้กันเลยล่ะครับงานนี้ ครับสวัสดีครับนี่ครับหมาใครก็ไม่รู้นะครับ
จาต่อรองนะครับกินลูกชิ้นเป็นหนึ่งเม็ดนะครับ

ไม่ยอมลงนะครับ ดูนั่งเท่มากเลยครับ
นี่ครับเขาจะเอาไปศรีชาด้วยนะครับไม่ยอมลง

ถู ขึ้นไปได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
สงสัยนอนอยู่บ้านมันน่าเบื่อเลยเปลี่ยนมานอนบนหลังคารถแทนซะเลย
เดือดร้อนเจ้าของรถถึงก็ต้องขับรถไปส่งถึงหน้าบ้านกันเลยล่ะครับ
ต่อกันที่ความแสบของเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้กันต่อเลยครับ
บอกเลยว่าปีนเก่งไม่แพ้กันแต่งานนี้เนี่ยน้องเขาจะลงมาได้ไหม
ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
โอ้โห ปะโถ ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ซะงั้นน่ะแถมตัวก็ไม่ใช่เล็กๆนะครับเนี่ย
ถ้าน้องพูดได้คงจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยแดดดีเราขอปีนมาอาบแดดบนหลังคาบ้านเธอหน่อยนะมนุษย์
ยังยังไม่หมดครับนี่ก็นักปีนอีกหนึ่งตัว
แต่มาในรูปแบบของพี่วัวตัวยักษ์โอ้โห งานนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าของทั้งงงทั้งอึ้ง
น้องวัวจะเป็นยังไงต่อนั้นไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
เร็ว โอ้อาจี

กระโดดลงมาซะหัวทิ่มหัวตำกันเลยทีเดียวโถโถโถเห็นแล้วก็รู้สึกเจ็บแทน
แต่เจ้าวัวตัวนี้เนี่ยก็ดูปกติลุกขึ้นมาเดินต่ออย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยล่ะครับ
โอ้โห นี่มันวัวหรือลิงกันแน่นะครับเนี่ย

คราวนี้น้องควายของเราก็ไม่ยอมแพ้นะจ๊ะ

แต่บอกเลยว่างานนี้เนี่ยแสบจนเจ้าของบ้าน
ถึงกับร้องเสียงหลง
ควายเข้ามาในบ้านหนึ่งตัวครับ
ควายใครก็ไม่รู้ครับ ช่วยด้วย

ไปเนี่ย ไปใครเนี่ย

เป็นยังไงล่ะครับความแสบพอจะสู้ตัวอื่นได้ไหม
ก็ไม่รู้นะครับเนี่ยว่าน้องเขาคิดอะไรอยู่
หรือน้องเขาอยากจะมาขอซักผ้า

เจ้าของบ้านคงไม่อยากเปิดประตูบ้าน
ทิ้งไว้อีกนานเลยล่ะครับ

น่ารักแต่ละตัวเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครจริง
ใครมีคลิปน่ารักของเหล่าสัตว์เลี้ยงแสนสนที่บ้าน
อย่าเก็บไว้ดูคนเดียวส่งมาให้พวกเราชาวตลอดข่าวดูกันได้นะครับ
อมันอยู่ผิดที่ผิดทางมันก็แปลกเหมือนกันเนาะ
อยู่บนรถวัวอยู่บนบ้านควายอยู่ในบ้าน
มันได้เนอะแต่ละตัว
มีวิธีทางที่แตกต่างกันแต่ก็สร้างความสนุกให้กับเราทุกตัวจริง